หอพักแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
อดีตสามีถือมีดเข้าไปแทงสามีใหม่ได้รับบาดเจ็บไปทั้งคู่นะคะ
ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากความหึงหวง
ทำใจไม่ได้ที่เห็นภาพบาดตาบาดใจอดีตภรรยาเลิกกันไปแล้ว
เขาไปมีแฟนใหม่พอมีแฟนใหม่เขาก็ต้องย้ายมาอยู่ด้วยกัน
บอกว่าทำใจไม่ได้เห็นแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหอพักแห่งหนึ่งค่ะในอำเภอศรีราชานะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกัน
รีบเดินทางเข้าไปค่ะไปตรวจสอบพบนายธนพลเทพนรงค์
อายุสามสิบสามปีในเทพนรงค์มีบาดแผลฉีกค่ะ
ที่ไทยทอยและตามลำตัวนะคะจากการถูกมีดแทง
ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นผู้บาดเจ็บเหมือนกันชื่อว่านายมนชัย
มั่นคงการค้าสกุลอายุสามสิบหกปี
นายมนชัยมีบาดแผลฉีกขาดที่หน้าอกด้านซ้ายศีรษะ
มีบาดแผลฉีกขาดจากการถูกมีดแทงนะคะ
ใกล้กันไปเจอมีดแปดเซนติเมตรตกอยู่เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสองรายเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
และส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลค่ะ
นายสำเริงธรรมกายนะคะเป็นคนเห็นเหตุการณ์
เล่าแบบนี้เนี่ยนะคะนายสำเริง
บอกว่านายมนชัยซึ่งก็คืออดีตสามี
ถือมีดเข้ามาหาอดีตภรรยาตัวเองที่เลิกรากันไปละที่หอพัก
ซึ่งอาศัยอยู่กับสามีใหม่ที่ชื่อว่านายธนพล
พอไปถึงห้องพักไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
ใช้มีดกระหน่ำแทงสามีใหม่เหมือนคนบ้าคลั่งอันนี้เขาบอกนะ
จากนั้นเกิดการต่อสู้กันระหว่างนั้นเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือพยายามเข้าไปห้ามปรามนะคะ
แย่งมีดมาได้ซึ่งคนที่เข้าไปแย่งมีดไปช่วยเหลือ
ถูกมีดบาดที่มือเหมือนกันหลังจากนั้นจับทั้งคู่แยกออกจากกัน
รีบโทรแจ้งตำรวจมาระงับเหตุนะคะ
เขาบอกว่าถ้าไม่เข้าไปแย่งมีดเนี่ยอาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ก็ได้ค่ะ

ตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบปากพยานเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสองรายจะเรียกตัวมาสอบปากคำและดำเนินคดีอีกครั้ง
หลังจากออกจากโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุคาดว่าจะเกิดจากอดีตสามีที่ชื่อว่าในมนชัยเนี่ยนะคะ
หวงที่อดีตภรรยาเขาไปมีสามีใหม่
แล้วดันย้ายมาพักอาศัยอยู่ด้วยกันอีกนะคะ

ก็เลยถือมีดบุกมากระหน่ำแทงสามีใหม่
จนเกิดการต่อสู้กันแล้วก็บาดเจ็บไปทั้งสองคนค่ะ